มาดูอีกหนึ่งอุบัติเหตุครับมีรถคันหนึ่งก็ขับอยู่ดีสักพักเปลี่ยนเลน
ดูไปดูมาจู่เซเสียหลักขึ้นเกาะกลางไปเลยคุณผู้ชม
คนเห็นคลิปบอกว่าไอ้แบบนี้นะ ไม่เมาก็หลับในแล้ว
โอ้โหคุณผู้ชมดูมันมืดเลยนะแล้วถนนก็โล่งด้วยครับ
ในคลิปเนี่ยจะเห็นรถคันนึงเนี่ยวิ่งอยู่เลนขวาสักพักหนึ่ง
หักเข้าเลนในเสี้ยววินาทีครับรถคันนี้เสียหลักเซเข้าเกาะกลาง
แล้วก็ปีนขึ้นไปบนเกาะกลางหมุนอยู่สองสามรอบ
แล้วก็ไปจอดสิ้นฤทธิ์อยู่ตรงนั้นแหละฮะ
ส่วนรถเจ้าของกล้องหน้ารถที่บันทึกเหตุการณ์ไว้ได้ก็ขับเลยผ่านไปนะครับ
ช่วงเกิดเหตุเนี่ยจะได้ยินเสียงไม่แน่ใจคุณผู้ชมได้ยินไหม
แต่ก็ไม่ได้จอดลงไปให้ความช่วยเหลือนะครับ
คือเชื่อว่าตรงนั้นเนี่ยรถมันก็ขับกันเร็วด้วย
จนมีคนมาคอมเมนต์ในโพสต์นะคอมเมนต์เชิงตำหนิด้วยครับ
แต่ชาวเน็ตเห็นแบบนี้แล้วคิดตรงกันเลยว่า
คนขับคันที่เสียหลักเซขึ้นเกาะกลางเนี่ยนะถ้าไม่ง่วงก็เมาแน่
เพราะคลิปนี้เพจที่เอามาโพสต์ก็คือเพจตะกรวดขับรถครับ
ใครติดตามเพจนี้น่าจะได้รู้กันนะว่ามักจะเป็นอุบัติเหตุจากคนเมาคนหลับในอะไรแบบนี้
แล้วก็มีข้อความระบุว่าง่วงไม่ขับง่วงจอดพักเพื่อเตือนสติคนที่นั่งหลังพวงมาลัย
เพราะหากประมาทนึกแต่ว่าขับไปก่อนไม่เป็นอะไรหรอกไม่มีปัญหาหรอก

แต่มันใครจะรู้ใครจะรู้ล่ะคุณผู้ชมมันอาจจะเกิดเหตุแบบนี้ได้นะครับ
วินาทีจริงเนาะ เออแล้วถ้าเกิดว่ารถมันพลิกคว่ำไปเนี่ยนะหรือพลิกตะแคงเนี่ยนะ
อาจจะบาดเจ็บหนักหรือว่าเสียชีวิตได้เลยนะครับ